เขาไปนั่งดื่มกินอยู่ในร้านแถวจังหวัดน่านนะฮะ
มีวัยรุ่นในพื้นที่แปดคน ค่ะ
เหมือนกับมาคำเมนต์กันแล้วไม่พอใจเขา ออกไปนอกร้าน
ไปจับกลุ่มอยู่พักนึงเขาคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
พอร้านเลิกเนี่ยเขาออกจากร้านไปเดี๋ยวจะกลับบ้าน
พวกนี้มาดักรอทำร้ายนะฮะ ค่ะ
แต่เขาเป็นอดีตนักมวย

กลายเป็นว่าสองฝั่งไอ้ฝั่งนั้นเนี่ยสลบไปสองคน
แต่ทีนี้เขาบอกเขาอยากร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อย
ฝั่งแปดคนที่จะมารุมเขาแต่สู้เขาไม่ได้แล้วสลบไปสองคนไปแจ้งความ
กลายเป็นว่าเขาถูกแจ้งข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายนะ
เขาบอกเขาป้องกันตัวนะเขาโดนรุมด้วยซ้ำแปดมารุมหนึ่งนะ
ทีนี้จะเอายังไงดีเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่เป็นคลิปในร้านนะครับประมาณสี่ทุ่มกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ทางฝั่งของอดีตนักมวยคนนี้เนี่ยที่เขาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าในกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยก็คือเขาก็นั่งดื่มกินอยู่ในร้าน

คนเนี่ยมีการคำเมนต์เขา เราก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
เขม่นกันในร้านแต่พวกนี้เนี่ยออกไปดักรออยู่หน้าร้าน
เหมือนในกล้องวงจรปิดที่เห็นนะฮะไปยืนเอะอะโวยวายอยู่
แต่ว่าทางกาดของร้านทางเจ้าของร้านเนี่ยเขามาห้าม
พวกนี้ก็เลยขี่รถออกไป พอพวกนี้ขี่รถพากันออกไปแล้วเนี่ย
ผู้เสียหายก็คือคุณหนุ่มนะคุณหนุ่มบอกผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
ผมก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านค่ะระหว่างทางเนี่ยไปเจอกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้นะครับ
ที่มาดักรออยู่นะในพื้นที่จังหวัดน่านนะนี่ฮะ
แล้วยังไม่ทันที่จะจอดรถจักรยานยนต์อะไรเลยยังไม่ทันตั้งขาตั้งเลย
พวกนี้เนี่ยที่ดักรออยู่เนี่ยนะตรงริมถนนเนี่ยนะฮะวิ่งกรูเข้ามาหา
รุมเตะรุมต่อยเขาก็สู้แล้วเป็นอดีตนักมวยไทยเขาก็เลยสู้เต็มที่เลย
ฝั่งนั้นแปดคนสู้ไม่ได้นะฮะแปดรุมหนึ่งเจอหนึ่งคนเนี่ยใส่เข้าไปนี่สลบไปสองคน
คนนึงนี่มีแบบหูฉีกดั้งหักด้วยนี่ฮะ
พวกนั้นก็หนีกระเจิงไปหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
คือวันนั้นคุณหนุ่มเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความอะไรไงนะว่าเออมีคนมาดักทำร้ายเขา
เขาต้องป้องกันตัวอะไรยังไงก็คิดว่าเออก็คงเงียบหายไป
กระทั่งเมื่อวานนี้ฮะคุณหนุ่มเขาบอกว่าอยู่ดีตำรวจเนี่ย
มาพาตัวไปโรงพักบอกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เพราะสองคนสองในแปดที่ถูกเขาโดนจนเขาแบบสลบไปเลยอะ
ดั้งหักจมูกฉีกอะไรพวกนี้เนี่ยหูฉีกเนี่ยนะฮะ เขาไปแจ้งความ
คุณหนุ่มบอกผมก็เลยงงมากนี่ผมถูกดักทำร้ายนะถูกรุมทำร้าย
แต่ผมป้องกันตัวแต่ผมมีวิชามวยไทยเรียนมวยไทยมาผมก็เลยสู้
แล้วพวกนี้ก็เลยล่าถอยไป กลายเป็นว่าอ้าวผมถูกแจ้งข้อหา
ถ้าผมไม่มีการร่ำเรียนมวยไทยมาไม่ป่านนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งผมหรือเปล่าที่เจ็บหนัก
เขาก็เลยขอร้องร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมาประมาณอย่างนั้น
แล้วก็ฝากบอกถึงฝั่งนั้นว่าคุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
ตั้งแต่คุณมาลุมแล้วแปดคนเนี่ยแล้วพอคุณสู้ไม่ได้คุณสลบคุณยังไปแจ้งความอีก

ก็อาจจะต้องไปสู้คดีว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ